คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เสียงดังฟังชัดเลย มาคุณคุณนี่มามารอบสองแล้ว
เสียงดังมาตั้งแต่รอบที่แล้ว

ยังไม่รู้เลยเทปแรกยังไม่ให้เลยโบ
โบ้คิดผิดแล้วที่มาโบ้

เราไม่ได้เอาเรื่องเงินมานำหน้าอยู่แล้ว

อยากให้เรามา มาด้วยใจ ครับ
เพียงแค่เทปแรกยังไม่ได้จ่ายตังค์เท่านั้นเอง

ไม่ได้ปัญหา ไม่ได้ไม่ได้ตังค์ไม่ว่านะ
ทัวร์ลงกูอีก

ผมจำไม่ได้ว่าเทปนั้นพี่อาร์มหยิบหรือว่าคุณเลือกเอง

วันนี้ก็จับยามสามแต้มของเราเข้ามายัง ก็คือรายการของเราก็จะเป็น อี พี พิเศษแหละจริง ยังไม่ได้พูดชื่อรายการเลย
ฟุตบอลโลก ครับผมฟุตบอลโลกแล้ว นะครับเราก็เชิญเอาคุณไม่แนะนำตัวเขาเนี่ย
ลืมไป คุณอาร์มชนะกับคุณโบเกริกชั ยเออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมผู้ ประกาศจากไทยรัฐทีวีทั้งคู่เลยสวัสดี ครับครับ
วันนี้เราจะมาในบรรยากาศของฟุตบอลโลก World Cup กาตาร์ สอง ศูนย์สอง สอง ถูกไหม อันนี้ผมพูดถูกปะเนี่ย ใช่ แล้ ว สองพันยี่สิบอ่าใช่แล้ว ถูกต้องจ้ะคุณไม่คุณไม่นัดกันนะว่า ตกลง คุณจะสองศูนย์สองสองหรือสองพันยี่สิบสอง ถูกถูกสองพันยี่สิบสอง เจ้าอะไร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
เครื่องดื่มโปรโมชั่นเครื่องดื่มก็อาจจะมีแต่ไม่ใช่เครื่องดื่มของเรา

เอางี้วันนี้บอลโลกเราจะคุยเรื่องอะไรกัน อ่า

เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเร็วเลยเหรอ
โอเค ฟุตบอลโลกปีนี้จัดที่เอเชียเนาะก็คือที่กาตาร์
เราก็จะมาพูดถึงหกทีมจากทวีปเอเชีย
ทั้งหกทีมนี้จะไปถึงฝั่งฝันในฟุตบอลโลกมากน้อยแค่ไหน

เราจะมาตรวจดวงชะตา หกทีม ใช่จ้ะ ใช่แล้ว หกทีม

มีหกมีกาต้านะครับที่ เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพ
ญี่ปุ่น นะครับเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น

เป็นปีที่เยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะ ว่า อ่าใช่
โอเค กาตาร์แน่นอน ในฐานะเจ้าภาพเนี่ยก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง ได้เป็นเจ้าภาพ

นะครับอากาตาร์เนี่ยให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันกาตาร์เนี่ยเป็นครั้งแรกของของเขาเหมือนกันที่มาแข่งขันใน ฟุตบอลโลกนะครับนี่ก็แปลกเหมือนกันนะ ฟุตบอลโลก
ก็ทีมคนมันรวยอะ ไม่เถียงไม่เถียง ไม่อยากให้ ไม่อยากไปพูดว่าขั้นตอนมายังไงหรือว่ามันก็เงินทั้งนั้นแหละครับ หนา
เอาว่าตามตรง สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเขาก็ได้มาเป็นเจ้าภาพเนาะนะครับ แน่นอนชัดเจน
กาต้านี่อยู่ในกรุ๊ปเอเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว

ครับ ก็ถือว่าเป็นกรุ๊ปที่หนักอยู่ โอ้โหเดือดอยู่

เราลองดูว่าดวงชะตาชะตาจะดีหรือว่าชะตาจะขาด เอามา

เราจะระหว่างพี่รันสับไพ่เนี่ยเราก็จะ

ซึ่งไพ่ใบนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ
ที่เราเลือกก็คือกาต้านะครับก็

ไพ่กาต้าจะบอกอะไรเรา

กาต้ามีโอกาสจะไปไกลในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ไหม

ด้วยความที่ว่าเราก็ชอบเป็นแขก
บ้านแขกเรือนชอบไปเยือนที่นู่นเยือนที่นี่
ไปที่ไหนใครเขาก็ไม่ได้เรียกเราว่าลูกค้า แต่มัก อ่า
อ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าเป็นใบนี้แล้วกันใบเดียวนะ

เราเลือกเลยใบนี้คือใบของกาต้าเราเปิดเลยไหม

นี่คือดวงของกาต้าในฟุตบอลโลกยี่สิบสอง

เป็นไพ่เขาเรียกว่าถ้าความหมายของไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้คือ
เป็นไพ่ใจบุญมี แจกแต้ม

ใบนี้คือเป็นคนมีศิลธรรมเป็นคนใจบุญ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนู่นนี่นั่น

ให้ดีแต่ถ้าในภาษาฟุตบอลดูแล้วอย่างนี้
มีสิทธิ์ที่ว่าด้วยความที่ว่าเขามีความพร้อมที่ดีอยู่แล้ว
เป็นเจ้าภาพด้วยได้เปรียบนู่นนี่นั่นด้วยเนาะ
แล้วอาจจะมีพลังอะไรบางอย่างส่งให้ทีมเนี้ย
มีพลังเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นพลังกองเชียร์หรือพลังพวกระดับใหญ่
ให้เงินอัดฉีดหรือเปล่าอาจจะทำให้กระตุ้นทำให้นักเตะมีแรงจูงใจ
ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้ว กาต้ามีโอกาสเข้ารอบสองได้นะ เอามีโอกาสนะ
มีโอกาสนะเป็นไพ่ที่ดีนะบอกไว้ก่อนไพ่สังฆราชเนี่ยเป็นไพ่เป็นไพ่ที่ดี นะครับ
ถ้าดูตามหน้าไพ่ ผมให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะ เฮ้ย
ก็ถือว่าโอกาสดี มีสิทธิ์นะ อะดูอย่างนี้นะ ทีมต่อไปที่อยู่ในเอเชียก็คืออิหร่านอิหร่าน
ซึ่งมี อังกฤษ มีอังกฤษมีสหรัฐอเมริกามีเวลส์ โอ้ทีมทีมใหญ่เยอะนะ ใช่
ถ้ายังไม่ได้ดูเรื่องของดวงนะแต่ดูเรื่องของศักดิ์ศรี กลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนตั้งใจนะ ครับ
เหมือนกันแกล้งอิหร่านนะ จับมายัดอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันนอกเหนือจากประเด็นของฟุตบอลเนี่ย มันมีประเด็นการเมืองเข้ามาสอดแทรก อืม อ่า อ่า อ่า
โหดมากนะ ใช่ อ่า เปิดเลยนะ คุณโบอยากจับไพ่ด้วยไหม เปิดสิเปิดสิ เออ อะมา

โอเคมา เลือกมาแล้วนะครับ ตัวแทนของอิหร่าน นี่คือ
อึดถึกทน ถือว่าไพ่ใบเนี้ย อึดถึกทนเหรอ คุณอาร์มอยาก ได้ไหมไพ่ใบนี้
คือคุณอาร์มอยากได้ กินวันละกี่เม็ดครับ

บอกว่าคุณคุณโฆษณาอึกถึกทน

ไม่ใช่ผมจะหมายความว่าเป็นไพ่แห่งมีความศักยภาพที่แข็งแรง

แข็งแรงแข็งแกร่ง
แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่ามีความอ่อนโยนอยู่ในนั้นด้วย

สิงโตโดนผู้หญิงกอดเนี่ย มีความรักมีความเมตตาทำให้คนที่แข็งแกร่งอย่างเงี้ยหรือความแข็งกร้าวเนี่ยดูอ่อนโยนลงมาทันที โอ้
ถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาฟุตบอล ผมคิดว่าอิหร่านเนี่ย สู้สูสีได้เลย

และมีถามว่ามีลุ้นไหมผมให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะน่าจะลุ้นเข้ารอบได้นะ
ก็เบียดเบียดนะเบียดเบียดอยู่นะ
ลักษณะอย่างนี้มองเป็นว่ามีเทพีแห่งโชคคอยโอบอุ้มอะไรอย่างนี้ได้ไหม

อย่าลืมเอออย่าลืมนะเพราะไพ่ใบนี้มันมีอะไรที่แอบแฝงอยู่
อาจจะเป็นพลังด้านที่เรามองไม่เห็นก็ได้ อะ อืม

หรือจานมาอีกแล้ว

มีจานอีกแล้ว มาช่วยเหลือทำให้อีหลานได้ผลประโยชน์มากน้อย อ่า

แต่จังหวะการเล่นอาจจะไม่ใช่ทีมที่หวือหวานะ

ความหมายของคำว่าเล่นเป็นคือเขารู้จังหวะเวลาในการเล่นที่จะฟุตบอลจะ ที่ให้เข้ารอบ
จะต้องเคลื่อนตัวแบบไหนจะต้องเริ่มเล่นแบบไหน มันเหมาะ
ให้มันเหมาะสมกับช่วงสถานการณ์แบบนั้น
คือเขาเลือกที่จะเล่นเป็นอิหร่านเป็นประเภทนี้

ไพ่ดีดีกลางจนถึงดีเลยแล้วกัน
ถือว่าอีรานมีลุ้นเข้าบอลโลกรอบสอง

ตะวันออกกลางอยู่ดีก็คือซาอุดีอาราเบีย
ซาอุดีอาราเบียเศรษฐีน้ำมัน เศรษฐีน้ำมัน
ซึ่งกรุ๊ปเขาอยู่ในกรุ๊ปซีนะครับ

โหเม็กซิโก

โอ้โห เลวานดอฟสกี้

ก็เหมือนแทบปิดประตูรอบสองของซาวดีอาราเบียแล้วนะ

น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

ซาอุเป็นทีมหนึ่งที่ไปไป

ก็ต้องพูดว่าสมัยก่อนในยุคเราอะนะ
ตอนที่เราเล่นบอลตอนเราวัยลงวัยรุ่น
ซาอุก็คือทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชีย

ผมเป็นตัวแทนของซาอุดีอาราเบีย
ว่าซาอุได้ไพ่อะไรแล้วจะเป็นอย่างไร

ความหมายของราชินีถือไม้นะครับ
ถือว่าเป็นไพ่ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่

ถือว่าเป็นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่
คอยส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงาน
การติดต่อเจรจานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าในภาษาฟุตบอลถ้ามองอย่างนี้
ผมคิดว่าราชินีถือไม้จะส่งเสริมให้ซาอุดีอาราเบียได้ประมาณหนึ่ง

เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นราชินีเนาะ
ราชินีก็จะมีความจุกจิก

เหมือนเขาเรียกเออจู้จี้จุกจิก

ด้วยความเป็นระเบียบเนี่ยอาจจะทำให้เขาขาดสีสัน
หรือขาดจินตนาการในการเล่นหรือเปล่า

ทีมมีไอเดียมี passion มีอะไรต่าง

ผมว่าไอ้ความระเบียบกับความสีสัน
หรือความมีอินดี้ของเขาเนี่ย

อันนั้นถ้าดูจากฟอร์มก็ยากอยู่แล้ว อืม

ก็ดูค่อนข้างยากอยู่แล้วแล้วไพ่เนี่ยเจ้า
ที่แต่งชุดเนี่ยก็แต่งชุดเหมือน คนซาอุที่เวลาไปเชียร์บอลเขา อาหรับ
ใส่อย่างนี้จริงๆนะ เราไปเปิดดูได้เลย จริงเหรอ เหรอเออเออเออเออเอออะถ้าดูตามหน้าไพ่ถามว่าซาอุมีลุ้นไหม
มีแต่ผมให้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยแล้วกัน

ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ

ความตื่นตัวความอะไรมันอาจจะยังไม่เกิด

เราไปกรุ๊ปต่อไปดีกว่าครับ
ทีมต่อไปของเอเชียของเราก็คือ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็เป็นก็ เป็นเอเชีย อ๋อ

แล้วกัน เหมือนมาฝากฝัง

ฝรั่งเศสเดนมาร์ก

ว่าออสเตรเลียจะไปถึง

พอไปอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นใครยิ้มแล้ว

นี้อย่าแชร์กันเยอะเดี๋ยว ยิ้มให้แล้วไง

หมายถึงว่าค่าอาหาร

แล้วพอ จะได้เสีย

โอเคออสเตรเลียจะไปฝั่งฝันไหม

มีความเพียบพร้อมมีความพร้อมเพลียง

แข็งแรงแข็งแกร่งมีอำนาจแล้วกัน

มีโอกาสนะที่จะไปไกลได้นะ

ทั้งที่กว่าจะเข้าฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้

ในทวนาเมนต์ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะเตรียมทีม
เตรียมความพร้อมนู่นนี่นั่นมา

ผมว่ามีสิทธิ์ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน

พูดง่ายอาจจะเบียดที่สอง

แต่ถ้าวิเคราะห์ทาง

คล้ายกันก็มีโอกาสนะว่ากันตามตรง
พ่อแล้วด้วย ทีมต่อไปเลยดีกว่า อ่าทีมต่อไป
เป็นทีมคิดว่า popular vote ของของเอเชียแล้วกันนะครับญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
อยู่ในกรุ๊ปผมไม่ผมไม่ชื่อไม่ไม่ตัวอักษรแล้วกันเรียกว่ากรุ๊ปอัปเดตเลยดีกว่า

มีสเปนครับมีเยอรมนี มีคอสตาริกา ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่น ดันทะลึ่งไปอยู่กับเขา ญี่ปุ่นเราเนี่ย ใช่

พูดชื่อแล้วปุ๊บแต่ละประเทศ

เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยเจ็บเหรอ คือเอางี้เราตัด

เรายังเดาไม่ได้เลยว่าใครจะเข้า
เดายากเลยอะ แบบมันใหญ่ ใช่ใช่นี่ทีมใหญ่
แค่มีสเปนกับเยอรมนี ก็อ้วกแล้ว

คอสตาริกาก็ไม่ได้ลืมเขาได้
แต่ก็ญี่ปุ่นเราก็พัฒนามาไกลแล้วนะครับ
ฟุตบอลฟุตบอลของญี่ปุ่นก็ไม่ได้แย่นะ
ตัวผู้เล่นก็ถือว่าสู้ได้
อะเรามาเปิดไพ่กันเลยดีกว่า เปิดไพ่ดีกว่า
ว่าญี่ปุ่นจะ ไปไกลมากน้อยแค่ไหนในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ยังไงนะ

ชอบฟุตบอลชอบดูฟุตบอลการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย เอาไปเล่นกันสองคน

ไพ่ใบนี้บอกก่อนเลยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับไพ่ยี่สี่ทั้งหมด
คือความเจิดจรัสความเจิดจ้า และความแสงสว่างนำทางไปสู่ที่ดี

เรียบร้อยครับ ตกรอบแรก อุตส่าห์ดูมาตั้งนาน ตกรอบได้ไง
ผม อะพูดถึงความหมายของไพ่ยิปซีไปแล้ว ถ้าเป็นภาษาฟุตบอล
ผมว่าญี่ปุ่นมีลุ้นไปไกล ไปไกล เฮ้ยไปไกลเลยเหรอใช้คำว่าไปไกลเลยเหรอ อ้าว
ไพ่ดีแบบ อะ คุณมีอะไรไม่ดีคุณมีความในใจที่อะไรติดขัดอยู่นี่นี่นั่น
ทุกอย่างมันจะกระจ่างขึ้น
และมันจะมีความชัดเจนความสว่างเพิ่มมากขึ้นกับตัวคุณ
สเปนกับเยอรมันเลยนะ

เออ นั่นหมายความว่า
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้

แสดงว่าในมุมพี่ตามองว่าเยอรมนี

ผมรู้สึกว่าถ้าตามนี้

ไพ่สเปนโอ้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ
ความหมายของไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ

และคุณถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ยมันมีแมลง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

ไพ่หนึ่งเหรียญถือว่าเป็นไพ่ความหมายที่ดี

เงินทองชื่อเสียงความมีเกียรติยศ

โปรตุเกส โอ้ โปรตุเกส

เกาหลีใต้ ว่าจะไป อ่าคุณจัดเลย
คุณใส่มาขนาดนี้ ใส่เสื้อเกาหลีใต้มา

แล้วผมเปิดเลยว่าเกาหลีใต้ได้ไพ่อะไร
ได้ไพ่เด็กถือไม้

ความหวังใหม่ความสดใหม่ความตั้งจิตตั้งใจปณิธานอะไรไว้
ถ้าเขามีความตั้งใจที่ดี
สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ก็น่าจะประสบความสำเร็จตามที่เขาคาดหวังได้เช่นเดียวกัน

เด็กมันก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าไงซุกสนความซุกสนหรือความขาดประสบการณ์
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกาหลีใต้นั้นไม่อยากใช้คำว่าห้าสิบห้าสิบแล้วกัน
ผมคิดว่าได้เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะผ่านเข้ารอบแล้วกัน
เพราะเด็กถือไม้เนี่ยเป็นไพ่ความหมายที่ดีเลยนะ
คือมีความตั้งจิตตั้งใจมีความรวมใจมีความมีความพร้อมเพลียง
เกาหลีใต้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องนั้น เจ้าระเบียบอยู่แล้ว
เจ้าระเบียบก็ด้วยแต่ เล่นเป็นระบบด้วย

แปลว่าเล่นน่าเชียร์แหละเล่นน่าเชียร์แต่ว่าโอกาสเข้ารอบก็ดูแล้วจะ
ยังต้องไปสะสมประสบการณ์ต่อ ก็คือยังต้องเจ็บอีก ยังเจ็บไม่พอ อืมเพราะ อย่าง
แต่พูดถ้าง่ายถ้าตามความหมายหน้าไพ่อย่างนี้นะ
ผมคิดว่าเกาหลีใต้น่าจะมาสร้างสีสันหรือน่าสร้างความประทับใจให้ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้

ที่ชนะเยอรมันและทำให้เยอรมันตกรอบ
อุตส่าห์ชนะทิ้งท้ายแต่กลับไปบ้านไปก็โดนปาไข่ใส่หน้าอยู่ดี
ใช่ไหม เออ เออ

จากหน้าไพ่พี่รันคิดว่าฟันทงสามทีมที่เด่นดังที่สุด
คิดว่าไปได้ไกลที่สุด ผมยกให้เลยญี่ปุ่น

อันนี้คือดับหนึ่งคิดว่าจะไปได้ไกล
อันดับสองที่ผมคิดว่าน่าจะเบียดและไปไกลได้คือ
อสเตรเลีย เมื่อกี้ก็ไพ่ดีอยู่
และทีมที่สามผมคิดว่าเจ้าภาพนี่แหละ

แต่ในมุมพี่โบ้หกทีมนี้พี่โบ้มองว่าใคร

คือถ้าตอนแรกอะ

แต่พอมาคุยกันพอมาวิเคราะห์ ดูไพ่

ถ้าลองดูในเรื่องของ

โหดอะแต่ผมว่าฟุตบอลโลกเนี่ยบางทีอะไร
มันก็อาจจะ เกิดขึ้นได้ใช่มันก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น

เยอรมันแชมป์เก่านะ
ตกรอบแรกด้วยเกาหลีใต้เลย

ให้ผมเลือกสองทีมผมว่า อิหร่านกับญี่ปุ่น อ่า

ถ้าพูดถึงทีมเอเชียที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ารอบผมเลือกทีมเดียวเลยแล้วกัน อืม
ที่แบบจะไปไกลเลยนะ ผมว่าเจ้าภาพกาตาร์ ครับ
เขาต้องเตรียมทีมมาดีที่สุด แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างมันน่าจะส่งเสริม
ให้เขาไปได้ไกลกว่าทีมเอเชียทีมอื่น
ก็สรุปกันไปเราอะหกทีมเอเชียว่าเราดูดวงกันแล้วจับจับจับยามสามแต้ม
ดูดวงชะตาของเราไปแล้วว่า แต่ละทีมเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็เป็น ครับผม
เป็นทัศนะของโอเควันนี้เราได้พี่โบ้มาด้วยพี่โบ้ก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางฟุตบอลโดยตรง
นะแล้วก็พี่รันก็ให้ให้ข้อมูลทางโหราไพ่ยี่สิบสี่

ใจแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่วิจารณญาณ

แต่มีอีกอันหนึ่งที่เราต้องพูดโปรโมทนะครับ

ช่วงนี้ครับผมช่วงบอลโลกอย่างที่เราบอกก็
เฮลั่นรับโชคกับการส่งปรายศนียบัตรนะครับครับผม
เป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยรัฐกับไปรษณีย์ไทย กับ ไปรษณีย์ไทย
ก็ให้ส่งปริศนียบัตรมาทายผลบอลโลก
เด็กผมส่งเยอะมากเมื่อก่อนจำได้เลยนะ
ส่งมารู้รับรางวัลเขาบอกว่าสิบห้าล้านบาทนะ
รวมแล้วนะ รวมแล้วสิบห้าล้านบาท เยอะนะเยอะนะเยอะ
ส่งได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสิบเจ็ดธันวาคม
ติดตามรายละเอียดได้ในรายการในเครือไทยรัฐ
เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ ทุกที่มีหมด นั่นแหละครับก็โอ้ยวันนี้ หนังสือพิมพ์ทีวี
คู่ครับ จริงๆช่องทางก็ติดตาม
ข่าวกีฬาไทยรัฐอยู่แล้ว นะครับไทยรัฐ ครับผม
ก็จะมีผู้ประกาศทั้งทั้งผมเองแล้วก็พี่เจ อ่า

หมุนเวียน มารายงานข่าวกัน
แล้วก็เห็นภาคบอลตามทีมชาติไทยด้วย

นี่ผมไม่ค่อยไปรับงานที่อื่นกับพ่ออย่างนี้แหละ

ครับ เชิญไปออกรายการหน่อยครับอ๋อไม่

มีงานแล้วส่งให้กูด้วยนะ ส่งมาให้เรา

โอเค

อยากให้ดูทุกรายการจริงๆกับทางไทยรัฐทีวี

เอาฝากต้องฝากด้วยเหรอของเรา อ๋อ อ้าว Google

ก็ ติดตามเราได้ทางช่องทาง
แล้วก็ถ้าอยากเจอหน้าเห็นหน้าพวกเราเนี่ย

ก็ฝากติดตามด้วยเอ้ยเมื่อกี้ลืม

ยังไงขอบคุณพี่โบกับพี่อาร์มอีกครั้งด้วยนะครับ

โอกาสหน้ามาใหม่ด้วยนะ ทั้งคู่เลย จ้ะ ยินดีมาใหม่เลย ได้ครับ

ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรัก
ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ